คุณผู้ชมคะข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ใครกำลังที่รู้สึกว่าท้อเหลือเกิน
แท้เหลือเกินนะคะรู้สึกสิ้นหวังผิดหวังดูข่าวนี้ไว้
กำลังใจท่านจะเกิดทันทีลุงคนหนึ่งอยู่ที่จังหวัดนครนายก
หนักเอาเบาสู้ไม่นอนตื่นสายไม่อายทำกินไม่หมินเงินน้อย
ไม่คอยวาสนานี่แกทำอะไรอะเอาปี๊บอะค่ะมาตัดเฉียงเห็นไหม
เออ ครับ แล้วเป็นที่โกยขยะ แล้วนั่นใครอะเด็กๆสองสามคนนั่นน่ะ
ลูกชายลูกสาวของคุณลุงค่ะ เด็กน้อยทาสีไปแล้วอะ
แล้วเด็กอายุสี่ถึงแปดขวบเท่านั้นคำนำหน้ายังเป็นเด็กชายเด็กหญิงกันอยู่เลย
คุณเก่งกว่าเราอีกเก่งกว่าหลายๆคนที่ดูข่าวอีกเอาจริงนะ น่ารั
เห็นไหมนั่นนะคะพ่อกับลูกสามคนค่ะ คุณลุงท่านนี้ชื่อว่าคุณสุทินพันเพชร
อายุห้าสิบเอ็ดปีนะคะปักหมุดพิกัดก่อนเลยใครเจอซื้อใครเจอซื้ออุดหนุนเขานะคะอุดหนุนคุณลุงนะคะ
จุดที่คุณลุงวางขายเนี่ยที่โกยผงหรือว่าที่ตักขยะเนี่ย
อยู่ริมทางถนนนครนายกน้ำตกสาริกานะคะใครเจอช่วยอุดหนุนคุณลุงด้วย
คุณลุงสุธินเล่าให้เราฟังบอกว่าเช่าบ้านอยู่ในตำบลปากขะ
อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกก่อนหน้านี้โอ้ยผมทำมาหลายอาชีพแล้ว
ตั้งแต่ขายน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกทำงานก่อสร้างทำมาหมดแล้ว
ทำทุกอย่างที่ได้เงิน แล้วล่าสุดขอไปเรียนวิธีการทำที่ตักผง
โกยผงขยะค่ะจากคุณลุงท่านหนึ่งแล้วยึดอาชีพเนี่ย
ขายเรื่อยมาเรื่อยมาตระเวนขายไปตามที่ต่างๆนะคะ
คุณลุงนักสู้ท่านนี้บอกต่อบอกว่าพี่มาขายตรงนี้
เพราะภรรยาป่วยตัวเองก็เลยต้องหาทำเล
ทำเลขายที่ตักขยะเพื่อหาเงินเลี้ยงลูกทั้งสามคน
ไหนจะค่ารักษาพยาบาลของภรรยาไหนจะค่าใช้จ่ายจำเป็นต่างอีกนะฮะ
พาลูกมาด้วยเพราะไม่กล้าที่จะปล่อยลูกตามลำพัง
เนื่องจากว่าดูข่าวมาก็เยอะนะคะบทเรียนอะไรต่างก็มี
เกรงว่าลูกสาวโดยเฉพาะลูกสาวจะไม่ปลอดภัยค่ะ
เอาล่ะหลังจากที่เรื่องราวนี้ถูกแชร์ส่งต่อไปให้สังคมได้รับทราบแล้วเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าคุณเราก็ยิ้มได้นะอ่านแบบนี้
คนมาอุดหนุนคุณลุงเยอะเลยขายดิบขายดีขายแบบเทน้ำเทท่าเลยนะคะ
บางคนนำอาหารนำสิ่งของเครื่องใช้มามอบให้กับคุณลุงสุธิน
แต่คุณลุงบอกว่าเฮ้ยเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริงนะ
ใจลึกผมจริงผมไม่ได้ต้องการเงินบริจาคนะ
แต่ขอแค่เพียงมีคนมาอุดหนุนเรื่อยก็พอใจแล้วเออหรือว่าถ้าเกิดว่าใครมีปี๊บที่เหลือใช้แล้วไม่ใช้แล้ว
หรือไม้ระแนงต่างๆเอามาบริจาคได้ยิ่งดีเพราะอะไรลดต้นทุนไง จะได้ไปขายต่อ
ลดต้นทุนเอาไปขายต่อได้ทำขายต่อได้นะคะ ทีนี้สองสามีภรรยาเจ้าของห้องเช่าที่คุณลุงสุทินท่านไปเช่าอยู่เนี่ยนะคะ
บอกเล่าให้เราฟังบอกว่าลุงสุธินเนี่ยนะแกพาลูกภรรยามาเช่าบ้านหลังเนี้ย
รายเดือนเดือนละ สองพันห้าร้อย บาท คือเจ้าของห้องเช่าก็บอกนะว่าไปเช่าห้องที่มันถูกๆหน่อยไหม
เดือนไม่ถึงพันบาทอะไรแบบนี้จะได้ลดค่าใช้จ่ายลุงสุธินบอกไม่เอาคับแคบ
กลัวลูกกลัวเมียลำบาก กลัวลูกกลัวเมียลำบากนะฮะแล้วเจ้าของห้องเช่าบอกว่า
แล้วที่น่าชื่นใจลุงแกไม่เคยค้างค่าเช่านะแต่อาจจะจ่ายช้าหน่อยก็ไม่ว่ากัน
ส่วนคุณสุธินเราก็ถามต่อแกเป็นคนยังไงเป็นคนยังไงคะเจ้าของห้องเช่า
ลุงสุธินเนี่ยแกเป็นคนขยันหลังภรรยาป่วยแกทำงานคนเดียว
วันก็รู้สึกสงสารนะก็เลยไปช่วยขัดแล้วก็ทาสี
ถ้าเกิดว่าทำไม่ทันนะคะ คือภรรยาของคุณลุงสุธินเนี่ยแกเส้นเลือดในสมองแตก
มันจุกยังไงก็ไม่รู้คือมันตื้นใจมันสงสารแล้วมันก็รู้สึกว่ามีกำลังใจขึ้นมา
ใช่แต่อยากจะบอกคุณลุงสุธินนะคะสู้มั่นใจว่าที่ทำลงไปถูกแล้ว
คนแน่แน่วเท่านั้นผู้ชนะ อะอุดหนุนกันด้วยใครผ่านไปผ่านมา ใช่ค่ะ